ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ
เดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของอุโบสถภาย
ในวัดประชาบุรณะเขตเทศบาลตำบลสตึก

ซึ่งพระครูสิริธรรมเมธีเจ้าอาวาสวัดได้สร้างขึ้นนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนรวมเงินกัน สิบ ล้านบาทนะ คะ ครับอ๋อ
อุโบสถแห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบของโบราณ
นำเอารูปแบบมาจากปราสาทหินพิมายนครราชศรีมา
และประสาทเขาพนมรุ้งบุรีรำนี่แหละ
ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีมาผสมผสานกันค่ะ
โดยอุโบสถและกำแพงสร้างขึ้นจากหินศิลาแรง
แกะสลักส่วนด้านใน อุโบสถได้อัญเชิญพระพุทธรูปปางมารวิชัยสวยนะ
แกะสลักด้วยหินทรายมาประดิษฐานไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้กัน
ส่วนบริเวณฝาผนังอุโบสถเต็มไปด้วยภาพวาดจิตรกรรมร่วมสมัย
ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพุทธประวัติ